อีกเหตุการณ์หนึ่งเราติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่แล้ว
ตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบเก้าคุณเสก

ปืนขึ้นฟ้าสิบนัดไม่รอดแน่นอนเพราะว่าเขาไลฟ์สดด้วยคุณผู้ชม
หลังจากที่สนคณะยาวให้ประกันตัวไปแสนห้า

ล่าสุดตำรวจที่นครศรีก็ต้องรับตัวต่อ

ดำเนินคดีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
หลังจากที่ไปก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าถึงสิบนัดทีเดียวนะครับ
หลังจากสารจังหวัดมีนบุรีให้ประกันตัว
นายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซ
ร็อกเกอร์ชื่อดังฉายาปืนไวใจสั่งมา

เพราะว่านักข่าวไปถามพี่เสกอยากฝากเพลงอะไรไหมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ก็เมื่อวานเนี่ยให้ประกันตัวไปตีเงินประกันก็แสนห้าครับ
ในข้อหาขัดขวางการจับกลุ่มและพกพาอาวุธปืนในพื้นที่
สถานีตำรวจนครบานคันนายาว
ล่าสุดครับสถานีตำรวจ
ภูทรพรมคิรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
เดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

เพราะว่ารถติดหน่อยนะมารับตัวเสกโลโซไป
ดำเนินคดีต่อในพื้นที่สพพรมคิรีในสามข้อหาคือหนึ่ง
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
จากกรณียิงปืนขึ้นฟ้า สิบ นัดในงานคอนเสิร์ตที่วัดเขาขุนพรม คืน ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้โชคดีนะกระสุนปืนไม่ได้ตกใส่ใคร

เมื่อรถตู้ของสพพรมคิรีมาถึงก็มีตำรวจสืบสวนจังหวัดนครศรีธรรมราชหกนายครับ
เดินทางไปพูดคุยเพื่อขอส่งมอบตัวประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
ก่อนคุมตัวเสกโลโซขึ้นรถตู้พร้อมกับแฟนสาว
พร้อมฝากสวัสดีปีใหม่คนไทยทุกคนด้วยนะ ฟังเสียงพี่เสกหน่อยครับ
ที่โน่นน่าจะเตรียมไว้สักแสนห้ามั้งนะผู้กำกับนะแสนห้า
ครับ ไม่ยากเย็นนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขปีใหม่นะพี่ไปก่อนนะ
ผมว่าทุกคนมีความสุขแน่นอนมีพี่เสกนี่แหละปีใหม่ไม่มีความสุข
เพราะว่าน่าจะฉลองปีใหม่อยู่ใน อยู่ในเนี่ยเออตั้งแต่คืนแล้วคืนสามเอ็ดแล้วนะ
คือหลายคนก็คือเข้าไปดูในคอมมงคอมเมนต์นะแฟนของแฟนคลับเองเนี่ย
เขาก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวทำนองว่าพี่เสกแปลกไปนะมันแปลกไปแปลกไปนานแล้วนะ

อยากให้กลับมาเป็นพิเศษเป็นไอดอลของเด็กในยุคนี้เหมือนเดิม
เสกเป็นเด็กไอดอลของเด็กยุคก่อนมากทีเดียว
รุ่นเราไหม อ่าเราอยู่มัธยม
รีบบอกรุ่นเลย อย่าไปนับอายุกันนะฮะก็อยากให้พี่เสกกลับมาเป็นพี่เสกคนเดิมนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบันคันนายาว
เปิดเผยภายหลังส่งตัวเสกโลโซให้กับตำรวจสพพรมคิรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยระบุว่าขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจปัสสาวะของเสกอยู่
ที่พบว่ามีสีม่วงด้วยนะครับ
เขาบอกว่ามาจากยานอนหลับตามคำให้การหรือว่าเป็นสารเสพติดอันนี้ยังไม่ทราบ
โดยคาดว่าจะสามารถทราบผลได้วันพุธนี้นะครับ
ซึ่งหากพบว่าเป็นสารเสพติดแน่นอนจะออกหมายเรียกเสกรับทราบข้อหาอีกหนึ่งข้อหาต่อไปครับ
ส่วนกรณีอาวุธปืนที่อยู่ในคลิปไลฟ์สดที่เขาบอกตำรวจว่าเขามีปืนนะ
อย่าเข้ามาขู่จะยิงด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปจับเสกในวันนั้นที่บ้านพักเนี่ย
ล่าสุดก็นำปืนส่งให้กับกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อพิสูจน์อย่างละเอียดว่า
มีการลบหรือว่าขุดรอยทะเบียนออกหรือไม่
เนื่องจากว่ายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของปืน
ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจก็เข้าไปดูแลเสกเป็นอย่างดีนะครับ
ซึ่งก็ไม่ได้มีอาการเครียดหรือว่าร้องขอสิ่งใดเป็นพิเศษ
ซึ่งการใส่กุญแจมือเสกนั้นเป็นการควบคุมตามกฎหมาย
เพราะเสกไม่ได้มีทีท่าว่าจะขัดขืนแต่อย่างใดครับ โดยปกติเนี่ยที่เรา ตรวจฉี่ที่เราบุคคลทั่วไปที่เรา ที่ตำรวจตรวจฉี่นะครับ
ตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่ามีสารเสพติดไหมส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ต้องหาก็จะรับสารภาพนะครับว่าเออตัวเองเสพยามาจริงแต่กรณีของคุณเสกสรรสุขวิมายเนี่ย เขาให้การปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เสพยาเสพติดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแพทย์จาก โรงพยาบาลตำรวจที่ตรวจเจอฉี่สีม่วงเนี่ย

เพราะผู้หาเขาปฏิเสธว่าเขากินยานอนหลับอย่างนี้

คิดว่าผลจะออกแล้วครับว่ามีสารเสพติดหรือไม่นะครับ

เขาเป็นผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวเราก็ต้องต้องใส่เครื่องพัฒนาการนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวและเห็นคลิปที่คุณเสกไลฟ์เฟซบุ๊คตั้งแต่คืน สามสิบเอ็ด
จะทราบว่าวันนั้นกับวันนี้คุณเสกต่างกัน
ท่าทีใช่ไหมคะท่าทีวันนั้นค่อนข้างจะโอ้ยไม่ไม่ยอมออกมา
คือวันนั้นพูดเลยบอกว่า ผมก็มีปืนเหมือนกันใครเข้ามายิงมันตรงหน้าประตูนี่แหละพูดคำนี้
ใช่ในคลิปแบบนี้เลยแต่วันนี้ก็ขอโทษขอโพยขอบคุณตำรวจที่ทำหน้าที่ได้ดี
แล้วก็เนี่ยสวัสดีปีใหม่ขอบคุณคนไทยต่างนานาแบบนี้นะครับ
คือพี่เสกเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนอะ นั่นสิฮะนะฮะ
นอกจากนี้ครับผู้กำกับสถานีตำรวจนครบันคันนายาวยังระบุอีกว่า
ปืนของเสกที่ใช้ยิงจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเนี่ย
เสกโลโซก็นำส่งให้กับพนักงานสอบสวนที่สพพรมคิรีแล้วในวันนี้ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดนครศรีธรรมราช
จะตรวจสอบปืนกระบอกดังกล่าวว่าเป็นปลอกกระสุนที่ตกในที่เกิดเหตุตรงกันหรือไม่
โดยคาดว่าวันพุธนี้ก็จะทราบผลเช่นเดียวกันนะครับ